อยู่เรื่องหนึ่งผมอยากจะเล่าเรื่องนี้เพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยคิดตามด้วย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงคุณส่งข้อความมาคุยกันหน่อยเรื่องของรถป้ายแดง
รถยนต์ป้ายแดงผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเคยเห็นแต่มอเตอร์ไซค์ที่ใช้รถป้ายแดงเฮ้ยมันทำได้เปล่า

มันมีกรณีเกิดขึ้นเพราะว่ามีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาบอกว่าเขาใช้ป้ายแดงนะ
เขาถูกตำรวจจับในเรื่องนี้ครับ
อยู่ที่บริเวณนี้ หน้าโรงแรมทองทารินอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ไปเจอกันหน่อยแล้วก็นายคนนี้มีชื่อว่านายฐานันดรสุจินพรำอายุ สี่สิบเก้า ปี
คือเขาบอกว่าเขาถูกตำรวจที่จังหวัดอุบลราชธานี
จับจับป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ป้ายแดงของเขา
เพราะว่าเขาเนี่ยนะเขาบอกว่าเพิ่งจะซื้อคือเพิ่งจะถอยรถมอเตอร์ไซคันนี้มา
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้เอง คือถอยคันนี้มาซื้อคันนี้มาใหม่ๆเลย
ยังไม่ถึงสิบห้าวันเลยโดนตำรวจจับซะแล้ว
แล้วเขาเล่ามานะบอกว่าเรื่องนี้โดนตำรวจจับแบบนี้
เขาบอกว่าเขาไม่เป็นธรรมสำหรับเขาเลย
เพราะว่ารถป้ายแดงนี้นะ ทางตำรวจบุรีรำเขาออกใบอนุญาตให้
แล้วเขาเสียเงินมัดจำจากโชว์รูมหกร้อยบาทสำหรับป้ายแดงมอเตอร์ไซคันนี้
เขาเล่าแบบนี้นะคุณฐานันดรนั่นคือฝั่งของผู้ที่เขามองว่า

คือเรื่องของเรื่องเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาตัวเขาเนี่ย
นายถานันดรเนี่ย เดินทางจากสุรินทร์ไปเป็นวิทยากรที่จังหวัดยะโสธร
ซึ่งก็เดินทางโดยรถจักรยายนคันนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ไปด้วยเลขป้ายทะเบียนป้ายแดงของเขาคันนี้ ป้ายนี้เลย โอ้
เขาบอกว่าได้มาจากโชว์รูม แต่ทีนี้เขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.วารินชำราบตั้งด่านอยู่ที่บริเวณ
สี่แยกคำน้ำแซ่บอำเภอวารินชำราบจับกลุ่มในข้อหาไม่ใช้แผ่นป้าย
หมายเลขทะเบียนที่นายทะเบียนขนส่งออกให้ ผมว่าเราไปลองฟังเสียงนายฐานดรเขาเล่าแบบคร่าวๆกันหน่อยนะฮะ
ก็อยากจะให้ ทางผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนั่นนะครับเข้ามาดูแลถึงมันจะเป็นเรื่องเพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับประชาชนทุกระดับเลยนะครับ
ไม่ว่าเพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่ใช้รถจักรยานยนต์ทุกซีซีทุกขนาดนะครับส่วนใหญ่จะเยอะมาก
เพราะฉะนั้นถ้ายังมีเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นอีกความสับสนเนี่ย มันจะส่งผลกระทบโดยตรงกับประชาชน
คือผมก็นะเรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีความรู้มากผมเลยไป ถามพวกเหล่าบรรดาไบกง biker ในออฟฟิศนี่แหละ ค่ะ อ่า

เขาก็บอกว่าถ้าคุณไปถอยรถใหม่ซื้อรถใหม่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย

มอเตอร์ไซค์ไม่มีป้ายแดงใช่ไหมคะ
ใช่ไหมส่วนใหญ่มันไม่น่ามี

ส่วนใหญ่ก็เป็นร้าน

แต่นี่คือเรื่องของเรื่องพี่คนนี้เขามีเหมือนเป็นใบอนุญาตจากทางตำรวจเข้ามาด้วย

ว่าป้ายแดงเนี่ยเขาได้รับการอนุญาตมา
อันนี้ผมว่าต้องเล่าทางตำรวจด้วย

ไปถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสุรินทร์

ว่าป้ายทะเบียนรถหรือว่าป้ายแดงเนี่ย

ให้ใช้เนี่ยเขายกเลิกมาระยะหนึ่งแล้วนะ

ทำไมทางตำรวจบุรีรำก็ยังมีการให้ใช้อยู่

คราวนี้เรามาดูเรื่องราวที่เป็นข้อกฎหมายกัน

ว่าการใช้รถป้ายแดงเนี่ย

รถใหม่ใช้ป้ายแดงได้สามสิบวัน
รถยนต์นะรถยนต์นะ เล่ากัน แบบนี้นะ อืม ใช่

ตามระยะเวลาในการรอป้ายหากเกินกว่า

โดนโทษปรับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ

เช่นชื่อรถหมายเลขตัว
ลดความประสงค์ในการขับรถยนต์

หากลืมลงบันทึกการใช้งานรถ
ก็มีโทษปรับเป็นเงินไม่เกิน หนึ่งพัน บาท

อย่างที่สามใช้รถป้ายแดงตอนกลางคืนไม่ได้นะ

ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตก
ช่วงหกโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนั่นแหละ

พระอาทิตย์ตกแล้วไม่ได้แล้ว
ส่วนการห้ามใช้รถป้ายแดงวิ่งข้ามเขต

รถป้ายแดงเนี่ยสามารถใช้งานได้ภายในเขต
จังหวัดที่ระบุบนป้ายทะเบียนเท่านั้น

รถป้ายแดงนะก็ใช้เฉพาะในกรุงเทพ

จะต้องมีการขออนุญาตจากนายทะเบียน

หากเจอด่านตรวจแล้วไม่มีเอกสารดังกล่าวแสดง
เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วแล้วก็ก็มีโทษปรับสูงสุด

ส่วนใหญ่มันเป็นป้ายแดงของรถยนต์ไง
ป้ายแดงสำหรับมอเตอร์ไซค์

รื่องข้อมูลเกี่ยวกับ แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นการ
โดนยกเลิกไปแล้วนะแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น

บอกกันมาได้นะ ค่ะจะได้ปฏิบัติกันให้ถูกต้อง

แล้วก็มีความรู้ที่ว่ามันสับสน

ค่ะแล้วเดี๋ยวติดตามกันนะ
เรื่องของการใช้รถใช้ถนนเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรานี่แหละนะคะ